ส่วนเรื่องของขโมยขโจรต้องติดตามนะ
ช่วงนี้ขโมยเยอะนะมาหลากหลายรูปแบบหลากหลายวิธี

คุณผู้ชมดูจากภาพกล้องวงจรปิดตาม
ไปนะกล้องเนี่ยจับภาพคนร้ายได้นะคะ
คนร้ายเป็นชายกลางคนรูปร่างทวมผิวขาวสวมกางเกงขาสั้นสีแดง
โอ้โหกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดขนาดนี้เลย
นี่สวมเสื้อยืดแขนยาวมีหมวกคลุมศีรษะแล้วก็มีผ้าปิดบังใบหน้า
เดินมาจากริมถนนข้างบ้านแล้วก็ปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนกำแพงบ้าน
ลักษณะแบบนี้ค่ะ พอปีนขึ้นไปแล้วยังไงอะ ใช้มือหมุนกล้องวงจรปิด ยังไง
ปีนขึ้นไปปั๊บเอามือหมุนกล้องวงจรปิดให้มันหันไปทางอื่น
เดินแล้วก็ไปลงข้างออฟฟิศซึ่งอยู่ภายในบริเวณบ้าน
หลังจากนั้นเดินสำรวจรอบบ้านอีกนะ แต่ด้วยความที่ประตูและหน้าต่างปิดแน่นหนาค่ะ ครับ
ก็เลยไม่สามารถเข้าไปได้ หลังจากนั้นอีกคนร้ายก็เลยไปหยิบเอาถุงเท้าฟุตบอลของเจ้าของบ้านมาใส่
เพราะว่าคิดว่าน่าจะไม่ให้มีรอยเท้ารอยนิ้วมือ แล้วก็หยิบกระเป๋าแบบถุงหิ้วมาสะพายเอาไว้ด้วย
เดินไปเดินมาอยู่ในบริเวณบ้านนานกว่าหนึ่งชั่วโมงคุณผู้ชม คือบิดกล้องวงจรปิดด้านหน้า แบบเนี้ย
แต่กล้องวงจรปิดในบ้านมีหลายตัวคุณดูสิ ใช่ข้างในก็จับภาพเอาไว้ได้เห็นไหม เขาคงไม่รู้ไง
อืมเดินไปเดินมาในบ้านนานเป็นชั่วโมงแล้วก็เดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่อืม
ลื้อค้นของในรถค่ะจนพบกุญแจรถปิกอัพยี่ห้อโตโยต้าสี่ประตู
จอดอยู่ภายในบริเวณบ้านคนร้ายก็เลยเข้าไปรื้อค้นเอาทรัพย์สินทั้งหมดภายในรถไปด้วย
ก่อนที่จะหลบหนีไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับสามสิบเก้า
อายุสามสิบหกปีเป็นเจ้าของโรงแรมหรูบนเกาะพีพี
ซึ่งอยู่ห่างจากสพเมืองกระบี่เพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้น อยู่ใกล้สถานีตำรวจด้วย
ช่วงนั้นนอนหลับอยู่ในบ้านแล้วเป็นวันฝนตกมีฝนตกฟ้าร้องก็เลยไม่ได้ยินเสียงนอกบ้านเลยค่ะ
เพราะว่าเสียงข้างนอกมันดังเนาะมารู้ตัวอีกทีก็ตอนเช้าแล้วอ้าวตื่นมามีทรัพย์สินหลายอย่างที่หายไป
เมื่อไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็พบว่าโอ้โหคนร้ายเข้ามาเดินอยู่ในบ้านนานมากเป็นชั่วโมง
สำหรับทรัพย์สินที่คนร้ายขโมยไปนะคุณผู้ชมก็จะมีกระเป๋าใส่เอกสารที่เป็นกระเป๋าถือเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมหรู
ครับ ราคา สามหมื่น บาทกับ สี่หมื่น บาท สองใบ บอกยี่ห้อเลยแล้วกันเป็นยี่ห้อมีกระเป๋ากุชชี่กับกระเป๋าหลุย โอ้โห
สาวรู้ดี แพงนะหายไปสองใบเงินสดอีกประมาณเกือบ หกพัน บาท
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีบัตรเครดิตบัตรเอทีเอ็มยี่สิบใบ
สมุดบัญชีเงินฝากสิบสองเล่มและโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง
นี่ค่ะทั้งหมดนี้หายไปนับแสนนะคะรวมมูลค่าเนี่ยเกือบเกือบแสนเลยนะคะ
และต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หายเพราะก่อนหน้านี้ก็มีคนร้าย
เคยเข้าไปขโมยของที่ออฟฟิศแล้วแต่ครั้งนั้นกล้องวงจรปิดมันเสีย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองกระบี่
พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกระบี่
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะพร้อมกับเก็บหลักฐานต่าง
รวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยเพื่อจะเร่งติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะคะส่วนใครที่พบเห็นเบาะแส
คุณสามารถแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยนะคะ
เป็นหูเป็นตาร่วมด้วยช่วยกันหน่อยนะคะ
แต่ครั้งนี้กล้องวงจรปิดไม่เสียถึงแม้ว่าโจรจะบิดมุม
แต่ด้านในบ้านมีกล้องวงจรปิดอีกหลายตัวนะ